ผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายวาบวิวเป็นชุดว่ายน้ำ
โชว์แบบส่วนโค้งส่วนเว้า
สืบไปสืบมาก็เป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ชุดแม่น้ำสีเหลืองแบบนี้นะฮะ

หรือเปล่าล่าสุดก็ตามเจอตัว
เขาก็ออกมาอธิบายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เรื่องนี้เป็นที่รู้กันในโลกโซเชียลแหละ
เป็นเพจข่าวของผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอ่างทอง
ภาพนี้แหละบอกว่าดิฉันมีเรื่องจะร้องเรียน
เป็นความเสื่อมเสียของผู้นำชุมชนและศาสนา
ช่วยจัดการให้หน่อยไม่ต้องรู้ว่าหนูเป็นใคร
ค่ะนี่แล้วก็ส่งภาพเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
มีทั้งภาพชุดทำงานปกติแต่งกายเรียบร้อย
แล้วก็ผู้หญิงคนเดียวกันก็นี่โชว์อึมอะไรแบบนี้นะ
แต่งกายชุดว่ายน้ำโพท่าตามห้องตามสระว่ายน้ำตามอะไร
ก็เป็นการอวดเรือนร่างต่าง
ก็ถูกวิภาควิจารณ์เยอะโดยผู้แจ้งเอง
ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
ผู้หญิงคนนี้เป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
เบื้องต้นพอได้รับแจ้งเนี่ย
นายอัธชนทรัพย์ทวีนายอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
เขาก็บอกว่าเขาทราบเรื่องจากกำนันตำบลชวัยแล้ว
แต่เห็นว่าอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับทางราชการ
เพราะตัวผู้โพสต์ก็ไม่ได้แต่งชุดข้าราชการ

เพียงแต่ใส่ชุดว่ายน้ำซึ่งประชาชนทั่วไปเขาก็ใส่กัน
แต่ก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนและภาคทันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

คืออันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งว่าก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะ
ส่วนทางด้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสาววัย สามสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของภาพเนี่ยแหละก็ยืนยันว่า

และขอโทษที่โพสต์คลิปและภาพไม่เหมาะสม
คลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ให้กับญาติพี่น้องดูเท่านั้น
เป็นการลองชุดว่ายน้ำที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวทะเล

แต่ไม่ทราบว่าคลิปนี้มันไปถูกแชร์ได้ยังไง

ยังบอกด้วยว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับสื่อและเพจข่าว
นำภาพเธอไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยอยากจะขอโทษสังคมที่คลิปภาพอาจจะดูไม่เหมาะสม

อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากตัวเจ้าของภาพ

ก็พอดีว่าหนูก็จะดำเนินคดีค่ะพี่ตามเพจ
เพราะว่าเพจเอาไปลงก็ไม่ได้ถามอะไรหนูสักคำเลยพี่
แล้วเขาเอาไปลงแบบนั้นหนูก็เสียหายนะคะ
พอดีว่าหนูไปซื้อชุดมาค่ะแล้วหนูก็จะลอง แล้วก็ถ่ายเล่นกันที่บ้านนะคะพี่
คือในเพจข่าวนั้นเอาไปลงโดยที่ไม่เซ็นเซอร์นะฮะ

ซึ่งก็ลงกันอย่างนี้อล่างฉ่างทีเดียวเธอก็บอกว่า
เดี๋ยวจะดำเนินคดีเพราะว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอ่างทองแล้ว
นำเอกสารหลักฐานรูปภาพทั้งหมดที่เพจเขาไปลงเนี่ยไปร้องทุกข์
กับพันธุ์ตำรวจโทราชันเพชรมรุจิสารวัตรสอบสวนสพเมืองอ่างทอง
ในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาหลังจากมีภาพเธอใส่ชุดว่ายน้ำ
โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอแล้วก็มีการไปแชร์เฉพาะในกลุ่มญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
แต่กลับถูกเพจและบุคคลอื่นนำไปโพสต์ในเพจต่าง
สำนักข่าวดังทำให้เธอนั้นอับอายเสียชื่อเสียง
ว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดเพราะเธอก็ไม่ได้ทำผิดในหน้าที่นะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ฝากบอกถึงสื่อมวลชนบอกว่า
ก่อนที่จะมีการนำเสนอข่าวเอารูปเธอไปนำเสนอเนี่ยควรจะสอบถามก่อนดีไหม
ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรไม่ใช่เอาไปแชร์เลยแล้วก็ทำให้เธอนั้นอับอายเป็นอย่างมาก
ตรงนี้ก็เสียหายด้วยเพราะว่าภาพที่แชร์ในเพจนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ
แชร์เฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเพื่อนที่จะเห็นเท่านั้นแต่มันก็มีโอกาสที่จะหลุดออกไปได้นะ
เรื่องของความเป็นส่วนตัวในโลกโซเชียลนี่มันไม่มีจริง
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ากลุ่มเพื่อนในกลุ่มนั้นเนี่ยมันมีกี่คนแล้วใครจะไปแชร์ต่อหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ค่ะ